ปากน้ำโพ สวรรค์บนดินของหกชาติพันธุ์
ร่วมสร้างศูนย์กลางเศรษฐกิจบนถิ่นต้นน้ำเจ้าพระยา
รู้จักเมืองนครสวรรค์จากอดีตสู่ปัจจุบัน
และก้าวย่างของอนาคตมากกว่าที่เคยรู้จัก
ติดตามได้ทุกช่วงข่าวไทยรัฐทีวี
เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมนี้